ก็ขอส่งซิงเกิ้ลใหม่ล่าสุดเอาใจคนอกหักช้ำรัก
ซึ่งพวกเขาการันตีเลยว่าไม่ทำให้แฟนเพลงผิดหวังแน่นอนค่ะ
พร้อมส่งซิงเกิ้ลใหม่ตอกย้ำอารมณ์คนเศร้าอีกครั้งนะคะ
สำหรับจิ้งชะตารัฐเดี่ยวสุวีระซัมสดายุและนัทนัทพงศ์
ที่ถ่ายทอดจังหวะที่ถ่ายทอดในจังหวะช้าๆซึ้งๆกินใจคนอกหัก
โดยจะสื่อให้เห็นถึงอารมณ์ของคน
ที่กำลังบอกลาความสัมพันธ์รักบนโลกออนไลน์

ซึ่งถือว่าเป็นวิธีการที่ดีที่สุดสำหรับการบอกเลิก

ซึ่งพวกเขาทั้งสี่คนก็ขอขอบคุณไปยังแฟน
ให้การตอบรับเป็นอย่างดีในทุกผลงานที่ผ่านมา

พร้อมทั้งแง้มให้ฟังด้วยว่าปลายปีนี้
จะมีอัลบั้มเต็มออกมาให้แฟนได้ฟังกันแล้ว
ก่อนจะย้ำว่าหากใครที่อยากจะรู้วิธีการบอกลา
เป็นเพลงอกหักซึ้งๆอีกแล้วนะฮะ

โดยการ เล็บแชทออกจากจากห้องที่คุยกัน
ก็จะเหลือแค่เราคนเดียวแล้วก็ เป็นห้องว่าง
พี่เป้วงไม้เขามาช่วย แต่งเพลงให้ให้ครบสมบูรณ์
แต่ว่าเหมือนกับว่าเราเริ่มเปิดตัวละครใหม่แล้ว
มีคู่ใหม่มาแต่ว่ามันก็มีการเชื่อมโยงกับคู่เก่าอยู่

ปลายปีนี้เราจะมีอัลบั้มเต็มนะครับ
ซึ่งอัลบั้มเต็มก็จะมีหลายรสชาติ
มีทั้งเพลงเร็วพูดถึงเรื่องอื่นๆบ้างนะครับ
ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่สนับสนุนผลงานของพวกเรานะฮะ

ก็ยังไงก็อยากจะให้ติดตามผลงานต่อไปครับ